มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
ชัยยะสยบภัยรี
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาแล้วนะฮะ มาแล้วเป็นรอบที่สองแล้ว

เพราะว่าจำกันได้ไหมฮะปีที่แล้วชัยยะสยบภัยรีมีต่อเนื่องทัพหกทับเจ็ดเลยนะครับ
คราวนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสอง
วาดล้างสองเครือข่ายที่สำคัญนะครับทั้งกลุ่มค้ายาภาคอีสาน
โดยมีสารวัตรทางหลวงเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ
เมื่อวานเราเล่าข่าวนี้เมื่อวานข่าวนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติการครั้งนี้ก็ยังปิดตำนานเอกอ้วนเจ้าพ่อค้ายาเสพติดภาคกลางด้วย
คือจริงเอกอ้วนถูกจับไปแล้ว
ตั้งแต่กันยายนปี หกสิบ เป็นชัยยะสยบภัยบรี หกสิบทับหก

ใช่ที่ไปตรวจค้นกันที่บ้านแถวแจ้งวัฒนะนนทบุรีนะฮะ
ก็ไปพบทั้งยาบ้า หนึ่ง ล้านเม็ดไอซ์ สี่ร้อย กิโลกรัม

คราวที่แล้วเดือนกันยายนปีหกศูนย์เนี่ย
พลตำรวจโทสมหมายนำลุยเอง

ลุยปราบปรามเครือข่าย สี่สิบสาม จุด
คราวนี้ชุดคอมมันโดกองปราบปรามก็สนทิกำลังกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด

บุกตรวจค้นห้องพักภายในคอนโดย่านปิ่นเกล้าของนายทวีศักดิ

ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีสนับสนุนผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
เอกอ้วนเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่
ที่ถูกตำรวจจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
เดือนกันยายนปีหกศูนย์เอกอ้วนถูกจับไปแล้ว
เขาถือว่าเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดภาคกลางนะ
แต่คราวนี้มีการขยายผลเพื่อจะไปดูทั้งเครือข่าย

เพราะว่าพลตำรวจโทสมหมายบอกว่าถ้าจะตัดวงจรยาเสพติด
ต้องตัดไปถึงต้นต่อต้องตัดเงินมัน

ก็ต้องสาวย้อนกลับไปถึงต้นต่อ
จะได้จัดการกับเอกอ้วนให้สิ้นซาก

บุกเข้าไปตรวจค้นภายในคอนโดย่านปิ่นเกล้าครั้งนี้นะฮะ
ก็พบแฟนสาวของนายทวีศักดิ์และครอบครัวอยู่ภายในห้อง
ก็สามารถตรวจยึดทรัพย์สินหลายรายการ
รวมกว่า๑๐๐ล้านบาทนะคุณ
คอนโดห้องเดียวเนี่ยใช่ฮะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นำกำลังเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สามชั้น
เลขที่ สองร้อยสี่สิบหก ย่านวังบูรพาพิรมของนายทวีศักดิ์
ก็พบนายกฤษดาผู้รุ่งเรืองผลซึ่งเป็นน้องชายนะครับ

ก็ไปพบปืนพกสั้นหลายขนาดจำนวน ยี่สิบเอ็ด กระบอก
ซึ่งนายกฤษดาก็ยืนยันว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง
ไปฟังปฏิบัติการครั้งนี้จากพลตำรวจโทสมหมายเปิดเผยหน่อยครับ

ดูเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ชอบปืน
แต่ตู้เซฟที่เก็บปืนเนี่ยใหญ่
คนธรรมดาก็ไม่น่าจะมีตู้เซฟใหญ่ขนาดนี้
ก็แสดงว่ามีหน้าที่ดูแลให้เพราะปืนมันถูกต้องเนี่ย
เพียงแต่ว่าสถานเดี๋ยวดูอีกทีว่าสถานที่เก็บปืน
มันเหมือนเป็นการถ่ายโอนทรัพย์สินใช่ไหมคะที่เราเห็นกันชัดๆ
ตรงนี้ไม่ถ่ายเขาเก็บให้
เมื่อวานถือว่าเป็นการปูพรมเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
เครือข่ายยาเสพติดของนายจีรัฐเลยหรือว่าเอกอ้วนเลย

ปูพรมกันในพื้นที่กรุงเทพมนครและปริมณฑล

นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือ สอง จุดเป้าหมายที่สำคัญด้วยนะครับ

ตำรวจปศปรับปรามยาเสพติดแล้วเมื่อวานกองปราบ
เมื่อสักครู่นี้พลตำรวจโทสมหมายนะคะ
ไม่ได้ใส่ชุดในเครื่องแบบนะเมื่อวานนี้ลงพื้นที่นะ

อ่านะครับส่วนอีกคดีหนึ่ง
เมื่อวานนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เป็นการขยายผลจากเครือข่ายค้ายาเสพติดในภาคอีสาน
หลังจากก่อนหน้านั้นมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ขนกัญชา

เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ที่อุดรธานี
และจากการสอบสวนผู้ต้องหาที่เป็นผู้ขนกัญชาไปส่งในพื้นที่ต่าง
ก็พบว่ามีนางสาวทิพย์อาภารักษาแสง
เป็นผู้ส่งเงินให้ในขบวนการขนกัญชาไปส่งลูกค้า
และก็สาวต่อไปว่านางสาวทิพย์อาภารักษาแสงมีความผิดอย่างไร
จึงสามารถจับกลุ่มตัวนางสาวทิพย์อาภาได้
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
แล้วก็สาวต่อไปว่านางสาวทิพย์อาภาเป็นใคร
ปรากฏว่าเพราะว่าเป็นภรรยาของพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษ
นิสพันธ์สารวัตรกองกำกับการแปดตำรวจทางหลวง
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปพิสูจน์ต่อว่าเป็นสามีภรรยากัน
มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดขนยาเสพติด
หรือว่าทางหลวงเปิดทางหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นถึงระดับผู้กำกับของตำรวจทางหลวง
คือช่วยให้ข้อมูลด่านต่าง
จะมีกี่โมงตั้งกี่โมงจุดไหนอะไรยังไง
หรือเปล่านะต้องบอกว่าหรือเปล่าเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะครับ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้พันธ์ตำรวจโทษธนกฤษ
เดินทางเข้ารายงานตัวที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองเลยนะฮะ
และต่อมาในช่วงค่ำตำรวจสอบสวนกลาง
ได้ควบคุมตัวพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษ
ส่งให้กับตำรวจปราบปรามยาเสพติดและแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะ
แจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทสมหมายยืนยันบอกว่า
มีหลักฐานชัดเจนว่าพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษ
มีส่วนช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งยาเสพติดจริง
ได้ข้อมูลแล้วไง เห็นไหมล่ะ ซึ่งได้ควบคุมตัวไว้ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ส่วนถามว่าพฤติการเป็นอย่างไรพลตำรวจโทสมหมายบอกว่าเดี๋ยวรอก่อน
วันนี้แหละจะมีการแถลงข่าวนะครับ
ค้นพื้นที่เป้าหมาย ห้าสิบเก้า จุดในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ตำรวจภูทร
สามารถยึดทรัพย์ได้จากการค้ายาเสพติดและจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เป็นจำนวนมาก
แต่คดีที่มีภูมิกับตำรวจทางหลวง

เครือข่ายค้ายาส่งยาภาคอีสานส่งกัญชา

รอทางตำรวจปศเขาแถลงนะครับ